อีกหนึ่งครอบครัวหันศาค่ะสำหรับครอบครัวของคุณกายกับคุณฮารุ
บอกเลยว่าชุนละมุนวุ่นวายกันมากนะคะกับสามยอดกุมาร
แต่งานนี้เนี่ยแฟนเห็นแล้วก็โอ้โหอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ย
มีเบบีอีกสักคนนึง ใช่ เป็นสี่ยอดกุมาร
แต่งานนี้มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะคุณเพราะว่าสามยอดกุมารเนี่ย
เขาเสียงแตกกันนิดหน่อยคือเลือกไม่ถูกว่าอยากจะมีน้องชาย
หรือว่าน้องสาวดีส่วนคุณแม่ฮารุค่ะเขาบอกว่าพร้อมมาก
แต่ติดอยู่ที่คุณพ่อนี่สิคะยังไม่พร้อมเพราะว่าคุณกายเนี่ย
เขาไปทำหมันชั่วคราวก็เลยขอแพลนแบบหลวมเอาไว้ก่อนค่ะ
ผู้หญิง อยากมีผู้
ชาย อยากมีผู้หญิงจะได้ให้เนล่ามีเพื่อนเล่น อ๋อ จริงๆอยากมีอีก จริงแล้วฮารุก็อยากมีเพิ่มอีกสักหนึ่งคนอยากมีลูกสาว คือมีชายคู่แล้วก็อยากจะมีผู้หญิงอีกคู่นึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือ พี่กายทำหมันแล้วกำลังคิดอยู่ว่าจะท้องเองหรือ ฮัล โหล
ส่วนดราม่ารายการนึกว่าแน่ทางช่องยูทูปสแมทมอย
ที่ยกกองไปถ่ายนอกสถานที่
แต่เจ้าของสถานที่ออกมาตำหนิ

และทำสถานที่สกระปก
งานนี้ทั้งกายและฮารุแจงละเอียดยิบนะคะ
ยืนยันว่าทุกอย่างทำตามขั้นตอน

เคลียร์ใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนตัวรายการก็จะได้เผยแพร่ให้ได้ชมกันเร็วนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ประเด็นเลยนะ ง่ายๆ

เราไม่รู้ว่าเขาไม่พอใจ
เลขาของพวกเราพยายามเคลียร์
เขาเข้าใจว่าเราไม่ยอมเคลียร์แล้วส่งเลขาไป

เราไปโทรคุยกับเขาทุกอย่างเคลียร์
แล้วก็จบ ไม่มีปัญหาอะไร มันก็เลยจบ

เราต้องมารีเช็คตัวเองตลอดเวลา
ด้วยซ้ำว่า เราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
เป็นบทเรียนของเราอีกอันหนึ่งเหมือนกัน